แล้วก็มาพูดถึงคนที่ไม่ใช่คนสิเป็นสัตว
สัตว์นำโชคของใครหลายคนนำโชคเหรอ

เนี่ยนักการพันโรงไปเจองูอยู่ในแปลงผักคุณผู้ชม
แล้วเขาจัดการมันยังไงเชื่อว่าให้โชคจริงไหม

ให้โชคหรือเปล่าไม่รู้แต่ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่

ช่วยกันจับเจ้างูตัวลายลายเนี่ยนะคะ
มันกำลังเลื้อยอยู่ในแปลงผักโรงเรียนสูงเม่นชนุปธรรมจังหวัดแพร่

คือถ้ามองเผินเนี่ยอาจจะไม่เห็น
เพราะว่าลายมันคล้ายกับพื้นย่านะคะ

ดูไปดูมาโอ้โหมันไม่ใช่ตัวเล็กนะคะ

ก็เลยรีบแจ้งพี่กู้ภัยให้มาช่วยนะคะ

เพราะว่าตอนนี้นะคนทั้งโรงเรียนเนี่ยแตกตื่นกันหมดแล้ว
ก็ต้องช่วยกันหลายคนอะ แล้วคนอื่นๆนะทั้งพี่กู้ภัยเองด้วยกันมีคุณครูมีนักเรียนเองก็พยายามล้อมเอาไว้อะ ก็คือไม่อยากจะให้มันไปไกลกว่านี้ไม่อยากให้มันเตลิดไปอะ คือต้องบอกอย่างนี้ งูนี่นะคุณผู้ชมงูเหลือมกับงูหลามมันจะมีข้อสังเกตต่างกัน นะคะเดี๋ยวเครับ อุ้ย นี่มันงูเหลือมหรืออนาคอนด้า อ๋อเหรอเหรอเหรอ ล่าให้ฟังว่ามันเป็นงูอะไรเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปด้วยเหมือนกันนะ อ่าได้ได้ได้
ใช้เวลาในการจับอยู่พอสมควรนะ
พอจับออกมาได้ดูลายดีซิมันยังไง

มันสังเกตว่าเป็นลายคล้ายลูกศรสีขาว
ถ้าเป็นแบบนี้นี่คือมันเป็นงูหลาม
งูหลามตัวยาวเหมือนกันนะประมาณเกือบสี่เมตรอะเขาว่า
จะหลามจะเหลือมก็ต้องจับแบบนี้ น่ากลัวแล้วสังเกต
ที่คุณชนะบอกว่าตัวมันอวบใหญ่เนี่ยเพราะว่ามันเพิ่งกินอิ่มใหม่
ของมันแน่นเลยอะ
เออ สงสัยไปกินไปกินบุฟเฟ่มาแน่เลย
กินจุด้วย พูดอย่างนั้นก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่ามันไปกินไก่มาไง นั่นสิ

ชาวบ้านที่อยู่ใกล้โรงเรียนบอกว่ามันมีไก่หายไปหลายตัว
อยากจะให้สอดส่องดูแลหน่อยตอนแรกนึกว่าเป็นคนมาขโมย
แต่ท้ายที่จริงแล้วนี่ไง จับได้แล้วจ้ะไม่ใช่คนที่ไหนหรอกพี่หลามนี่แหละ
นะชาวบ้านก็เลยโอ้ยตกอกตกใจกันใหญ่เลยนะ
ต่อไปก็คงต้องระแวดระวังให้มากขึ้น
ทำให้รั้วรอบขอบชิดมากขึ้นนะคะแล้วหลังจากเนี้ย
จับพี่หลามได้ก็เดี๋ยวพาพี่หลามไปอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่
มาอยู่หน้าที่ตรงนี้มันใกล้เด็กใกล้คนนะคะ
อาจจะเป็นอันตรายต่อทั้งตัวคนและตัวงูเองด้วยก็ได้
ตัวใหญ่จริง ใหญ่กว่าแขนคุณน่ะ ค่ะ ดูแขน ตัวเอง เออเล็ก แขนเราเล็กไปเลยเนาะ
เพิ่งเคยเห็นแขนคุณเล็กก็วันนี้แหละ ปกติแขนใหญ่